ตอนนี้ราคาค่อนข้างดีนะฮะจึงเกิดเหตุการณ์ไม้ด่างปลอมขึ้นมา
คือขยี้หูห้าทีฟังข่าวนี้ฮะไม้ด่างปลอมจะปลอมได้ไง
มีเพจดังเข้ามาแฉครับกลโกงในการทำไม้ด่างปลอมขึ้นมาครับ

น้ำมันก๊าซครับ

ไอ้ ด่างเหลืองครับ ด่างเหลืองสีน้ำมันนะครับท่านผู้ชม ย้อมแมวนี่หว่า
เดี๋ยวได้ยิงกันเพิ่งแหละกูรู้แล้ว ไม่เป็นไรครับตามได้
ชัดเจนนะ เขียวปิด บ้าไปแล้ว
ด่างยังถึงขั้นมีการปลอมเลยเหรออยากได้ด่างขนาดไหน
ก็เช็ดออกมาสีติดออกมาเลย โอ้โห เอาน้ำมันก๊าซเช็ดฮะ
โอ้โหสีติดทิชชู่ออกมาเลยฮะเรื่องของเรื่องคือสั่งไม้ด่างทางออนไลน์
เจ้าของเขาบอกว่าผมก็อยากจะขายพี่ด่วนที่สุดเลยนะฮะ
เพราะว่าจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อจักรยานให้ลูกฝั่งคุณพี่เขาสองคนนี้
เขาก็เลยรีบโอนไปโอ้เป็นคุณพ่อที่น่ารักมาก
รีบโอนไปได้ของกลางมาได้ของมาเสร็จแล้วเออ
มันมีความด่างเข้าใจแต่มันด่างแปลกไปไหมมันดูหน้าตามัน
มันดูแปลกๆเลยทดลองฮะทดลองเอาน้ำมันก๊าซถูถูถูถู
ให้ดูกลงของคนร้ายในการก่อเหตุขายไม้ด่างออนไลน์
อยากได้ด่างไซส์ไหนขนาดไหนเอาสีจางๆแต้มลงไปเท่านั้นเอง
แล้วรีบขายเลยฮะที่ผ่านมามีผู้เสียหาย
โดนหลอกขายแล้วหลายรายนะครับเจ้าของคลิปบอกว่าตกใจ
คือเอกใจแล้วก็ตกใจด้วยว่าทำไมถึงมีคนทำงานแบบนี้ได้ฮะ
เอาอย่างนี้เบื้องต้นไม่โกรธกันรุนแรง
ไม่โกรธรุนแรงคือเอาเงินที่จ่ายไปคืนมา
แต่หากให้เวลาแล้วไม่กลับมา
รับรองว่างานนี้ต้องมีแจ้งความอย่างแน่นอนนะครับ

ดังนั้นหากใครจะซื้อไม้ด่างออนไลน์
ก็ต้องเตือนกันไว้ก่อนว่าตอนนี้มีกลงแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
เอาสีธรรมดาสีสีน้ำธรรมดาเนี่ย
แต้มไปให้กลายเป็นไม้ด่างปลอมฮะ